ช่วงท้ายคุณชัดชาติเขากล่าวถึงกรณีนี้ฮะ
นางสาวสมศรียิ้มแชร่มลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานทั่วไปกวาด
ฝ่ายรักษาความสะอาดสาธารณะนะฮะน้อง
เขาบอกเลยฮะว่า สำนักงานเขตสะพานสูงเนี่ย
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนขณะปฏิบัติหน้าที่เมเอ้ย
ซึ่งบริเวณถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกนะฮะแล้วก็เขตสะพานสูงเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้าตุลาคมคือเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ย

ตีสี่ปกติเขาออกมากวาดกันแล้วพี่อะ
แล้วก็คนขับชนเขาปุ๊บแล้วหนี
หนีจากจุดเกิดเหตุจน จนแบบคำถามว่าเฮ้ยมันเศร้าใจมากนะ
ช่วงเช้าเนี่ยไปวิ่งที่สวนหลวงรเก้าต่อมาในช่วงสายเนี่ย
ได้ข่าวพนักงานกวาดถนนเนี่ยนะฮะเขตสะพานสูงเนี่ย
ถูกรถชนเสียชีวิตคนชนใจร้ายมาก
เขาว่าอย่างนี้เพราะชนแล้วหนีไป
มีเพื่อนร่วมงานมาพบเมื่อวานตอนเย็น
เลยไปทำพิธีฝังที่สุเหล่าคลองเก้า
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีบริษัทประกันภัยเนี่ย
มาทำประกันให้พนักงานกวาดถนนทุกคน
เราพูดในวันที่มอบว่าไม่อยากให้ใช้เลย
คือหมายถึงว่าความดึกหนึ่งช่วงเช้า

แต่เขาใส่เสื้อสะท้อนแสงนะพี่

เขาใส่เสื้อสะท้อนแสงแล้วตอนที่กวาดเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็กวาดเรียงแถวกันไป
แต่ปรากฏว่าคนนี้อยู่ในจุดหนึ่งปรากฏว่าเพื่อนเอาหาไม่เจอหายไปไหนย้อนกลับมาดูถึงจะมาเจอ
ซึ่งความน่าสงสารที่คนพูดถึงคือพี่สมศรีเนี่ยเขาไม่มีครอบครัวเมย์ มีแต่น้องสาว นะครับ
คุณแม่ก็เพิ่งเสียชีวิตจากการถูกงูเห่ากัดเมื่อปีที่แล้ว
และที่สำคัญเนี่ยเหลือน้องสาวคนเดียวเป็นความเสียใจของพี่น้องแล้วก็ครอบครัวกรุงเทพมหานครมากๆ
ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับเพื่อนร่วมงานฮะ
โดยคุณชัชชาติเนี่ยได้สั่งการให้พลตำรวจเอกอดิศรงามจิตสุขศรีเนี่ยที่ปรึกษาว่าผู้ว่ากทมเนี่ย
ประสานไปที่สอนอบางชันหาตัวคนผิดมาทำมาลงโทษให้ได้อะ
ตอนนี้โอเคละผู้ว่าสั่งการมาคือต้องเช็คทุกจุดนะฮะ ว่ารถคันไหนเป็นรถที่
พบชิ้นส่วนรถกระบะตกอยู่
อืมขนาดเดียวกันก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ย เรื่องเนี้ย สงสารเขาอะ
คนชนใจร้ายเกินหรือเปล่าชนปุ๊บแล้วก็หนีไปเลยอะ เราอัปเดตข้อมูล
เรื่องของคนขับรถที่ขับรถชนคนกว่าถนนของทางกรทมที่เสียชีวิต
นะคะตำรวจจับกุมได้เรียบร้อยแล้ว รับสารภาพบอกว่าขณะเกิด นั่นไง
แล้วก็ไม่พบสารเสพติดแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะมีการแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ไม่หยุดช่วยเหลือแล้วก็ใช้โทรศัพท์ในขณะขับขี่ค่ะคือหลักฐานมันมีจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือเห็นเลยว่าเป็นรถคันไหนนะคะ
แล้วก็ตำรวจเองเนี่ยเขาก็มีการไปควบคุมตัว
จากบ้านพักในซอยราชพัฒนาสามสิบเขตสะพานสูง

รับสารภาพว่าในขณะเกิดเหตุก็คือก้มดูโทรศัพท์

เรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือในรถ
คือห้ามเล่นห้ามแบบกดห้ามเลยแล้วเวลาคุยโทรศัพท์คุยไม่ได้เลยต้องต้องมีสายต้องมีสายต่อหรือแบบมีบลูทูธ
เขาจะเขาจะบังคับให้มันหลุดรุนแรงเขาว่าอย่างนั้น
ส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม